เดี๋ยวจะพาไปดูคุณยายท่านหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์แกซ่อนเงินเอาไว้ในใต้ถุนห้องครัว
ซ่อนเอาไว้นานจนลืมสุดท้ายเป็นยังไงแล้วสาเหตุที่แกต้องซ่อนเพราะอะไร
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ตามมา เดี๋ยวขอนิดเดียวผมนึกว่าการซ่อนเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของเหล่าบรรดาสามีใจกล้านะ
ใช่แต่อันนี้ค่ะคุณเมียค่ะคุณยายค่ะซ่อนเงินเอาไว้ใต้ถุนบ้านไปกันที่นี่
บ้านเลขที่แปดหมู่สามตะบนตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งเป็นบ้านของคุณยายเบงสายพรมอายุเก้าสิบห้าปีแล้วนะคุณยายอะนะ
แล้วก็คุณตากันสายพรมอายุเจ็ดสิบสี่ปีบ้านต้นเรื่องของการซ่อนเงินนี่นี่
แต่ลูกเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้วตัวเองก็เคยเป็นลูกสะพ้ายแต่ว่าสามีเสียชีวิตเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่
ซึ่งคุณตาเนี่ยหยิบเงินออกมาในสภาพที่โอ้โหต้องบอกว่า
มันทำไม มันมันมันผูกพังเปื่อยยุ่ยอะ โอ้โห
คือหยิบเงินในสภาพที่มันผูกพังเอามาให้เธอบอกว่า
เอาไปแลกให้หน่อยเออซึ่งเป็นธนบัตรที่ยายอะ
ไม่เอาแล้วยายบอกเนี่ยสภาพแบบเนี้ยคุณ เฮ้ย
แบงค์อะไรแบงค์พันแล้วมันผุเปื่อยยุ่ยคือยายบอกยายไม่เอาแล้วยายจะไปทิ้งแล้วมันผุมันใช้ไม่ได้
ใจเย็นยาย ตาก็เลยเอามาให้ ลูกสะพ้ายบอกว่าเอาไปแลกให้หน่อยได้ไหมอะนะ เออ
คือเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปแลกที่ธนาคารให้ให้เอามาให้เขาให้หมดเลยเดี๋ยวเขาไปแลกให้หมดเลย
ซึ่งเป็นธนบัตรแบงค์พันธุ์นะคะแปดใบกับอีกครึ่งใบ
คือมันผูกจนมันเหลือครึ่งเดียวตัวเขาก็เลยเอาธนบัตรเนี่ยไปสอบถามที่ธนาคารหนึ่งนะ
คือทางรอปภเองก็แนะนำว่าให้ไปแลกในธนาคารของรัฐในเมือง
ตัวเขาก็กลับมาแล้วไปบอกตากับยายว่าไปขุดเงินที่เคยฝังเคยซ่อนเอามาให้หมดเลย
เดี๋ยวจะไปแลกให้ก็ด้วยอายุที่ค่อนข้างชะลามากแล้วของคุณตาคุณยาย
ครับ จำไม่หมดจำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าเออไว้ตรงไหนบ้างนะ ซ่อนจนลืม
อาจจะหลงหลงลืมลืมหาที่ซ่อนก่อนนะคะล่าสุดนะคะเมื่อวันก่อนสิบสองตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามถึงความคืบหน้ากับคุณยายเบงกับคุณตากันนะ
ที่บ้านอีกครั้งหนึ่งก็บอกว่าเงินดังกล่าวนี้ได้มาจากไหน
เก็บหอมรอมริบจากเงินเบี้ยผู้สูงอายุของยายเดือนละแปดร้อยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ที่เอาเงินไปซ่อนไว้เนื่องจากว่ากลัว ตะกันเนี่ย
สามีเนี่ยจะไปซื้อเหล้ากินหมดนะสิก็ต้องเอาไปแอบไปซ่อนเก็บเอาไว้บ้าง
ก็ไม่คิดว่าเงินมันจะผูมันจะพังอะนะแต่ต่อไปหลังจากนี้ไม่ซ่อนแล้ว
เดี๋ยวเก็บไว้เองนี่แหละไม่ซ่อนแล้วเก็บไว้ผูจำไม่ได้อีกว่าซ่อนไว้ตรงไหนบ้าง
เออก็เห็นใจนะคือแบบบางทีก็เก็บไว้กับตัว
กลัวมันจะหายไปคือต้องเข้าใจคนต่างจังหวัดเขาเป็นอย่างนี้
เขาชอบซ่อนเงินไว้ใต้ถุนบ้านบ้างฝังบ้าง
ที่มาอย่างหนึ่งในการเก็บเงินคนเท่าคนแก่สมัยก่อน
ใส่ไว้ในหายแล้วฝังดินคุณเคยได้ยินไหมใช่
คือเป็นแบบนี้จริงนะแล้วก็เรื่องนี้ทราบไปถึงในอำเภอพนมดงรัก
ก็คือคุณสุธิชัยรักเกลือท่านก็นำรถมารับคุณตาคุณยายที่บ้าน
แล้วพาไปติดต่อขอแลกเงินที่ธนาคารเลย
พร้อมกันนี่แหละแต่ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้รับเงินนะคะ
ต้องรออีกประมาณสองสามวันในอำเภอพาไปเลยนะคะ
งานนี้ก็นั่นแหละคุณในอำเภอเขามอบเงินส่วนตัวให้คุณตาคุณยาย
เพิ่มไปด้วยอีกหนึ่งพันบาทนะคะ
ก็เห็นใจ ผมว่านะ หาที่เก็บดีๆคืออย่างน้อยนะ ฝากธนาคาร
เออใช่ไหมอย่างธนาคารเนอะแต่เข้าใจแหละบางทีอาจจะอยู่ไกลอะ
ไม่สะดวกเดินทาง เห็นไหม ไม่สะดวกเดินทางอีก นะ
คุณผู้ชมเรื่องของการดูแลใส่ใจตัวเองนี่ก็สำคัญ
ถูกต้องแล้วเรื่องของการดูแลใส่ใจตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำ